มีเรื่องให้ต้องมาเตือนกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่มีเด็กเล็กจะเป็นลูกจะเป็นหลานจะเป็นน้องอยู่ที่บ้าน
ต้องระมัดระวังให้ดีที่ร้อยเอ็ดมีข่าวเศร้าเด็กสามคนชวนกันไปเล่นน้ำในคลอง
แล้วปรากฏว่าคลองนั้นเนี่ยเขามีการขุดร่องเอาไว้เพื่อทำธนาคารน้ำค่ะ
เด็กก็ไม่รู้พอลงไปเล่นเสร็จปุ๊บไปตกร่องตรงนั้นจมน้ำตายทั้งสามคนเลยนะคะ
มันลึกลงกว่าปกติมันลึกลงไปเลยจริงค่ะ
แล้วโอ้โหบรรยากาศตอนที่พ่อแม่มาเห็นศพลูกเนี่ยคุณผู้ชม
ใครเห็นก็เศร้าใจไปตามตามกันค่ะ

ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องของเด็กที่เสียชีวิตอะ
ร้องไห้กันแบบไม่มีใครทำใจได้
เพราะมันเป็นการสูญเสียแบบกระทันหัน
แล้วเด็กนะยังเล็กกันอยู่เลย
อายุทั้งสามคนเนี่ย เจ็ดถึงเก้า ขวบเท่านั้นเองนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คลองท่าวารีหมู่บ้านหนองบัวแดง
ในอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เย็นเมื่อวานนี้เด็กสี่คนเป็นเพื่อนกัน
เขาไปจับจิ้งหรีดกันตามทุ่งนา
แล้วปรากฏว่าเดินไปถึงคลองด้านทิศเหนือ

คิดว่าอากาศอาจจะร้อนก็เลยชวนกันลงเล่นน้ำ
ลงไปเล่นกันสามคนมีหนึ่งคนที่ไม่ได้ลง
แล้วปรากฏว่าเพื่อนคนที่นั่งอยู่ริมฝั่ง
เห็นเลยว่าเพื่อนอีกสามคนจมน้ำแล้ว
รีบวิ่งไปตามผู้ใหญ่ให้มาช่วย
แต่ไม่ทันนะคะเสียชีวิตกันหมดเลยค่ะทั้งสามคนค่ะ
อนงศรีดาแม่ของน้องขวัญข้าว

แต่ก็แอบรู้สึกผิดปกติเหมือนกันเพราะใจมันห่วงห่วง
มันคิดถึงลูกตลอดทั้งวันเลยไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน
จนกระทั่งตกเย็นเนี่ยมีคนโทรมาบอกว่าลูกสาวจมน้ำเสียชีวิต
ส่วนอีกคนนึงค่ะยายน้องต้นกล้านะคะ
น้องต้นกล้าอายุเก้าขวบยายก็ไม่รู้จะทำยังไง
เสียหลานไปแล้วได้แค่ฝากเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองคนอื่น
ว่าให้ดูแลลูกหลานให้ดีอย่าคลาดสายตาอีก

นายคำปอนแย้มสวนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองบัวแดงบอกว่า
คือคลองตรงนี้เนี่ยจริงมันก็มีเรื่องเล่าอยู่นะ
มันเป็นคลองธรรมชาติเก่าแก่เมื่อก่อนมันชื่อคลองผีโผล่
ที่ผ่านมามีคนจมน้ำเสียชีวิตมาสองศพแล้ว
รวมเด็กสามคนล่าสุดเมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นทั้งหมดห้าศพนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าบางทีมีคนเห็นเงาสะท้อนในน้ำ

บางคนบอกเคยจะเดินลงไปด้วยเพราะว่าเหมือนเห็นผู้หญิงกวักมือเรียก
เอาเป็นว่าทำบุญกันเถอะคลองนี้
จะได้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้วก็เป็นความสบายใจชาวบ้านด้วย ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะอย่าให้คลาดสายตานะคะ